ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะครับเราจะเริ่มที่คณะรัฐมนตรีนะครับ
ท่านอนุมัติให้ วันหยุดฮะ
เป็นวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ให้กับพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการ
เนื่องจากเป็นช่วงการประชุมเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า

กำหนดวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษในเขตกรุงเทพมหานคร
จังหวัดนนทบุรีและจังหวัดสมุทรปราการ
ในช่วงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า และ
การจัดประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรและอำนวยความสะดวก
ในการเดินทางของผู้เข้าร่วมการประชุม โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่
สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนะครับคือการประชุมจะแบ่งเป็นดังนี้นะฮะ
วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส
สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรี แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า
พฤศจิกายนเนี่ยนะครับเป็นการประชุมผู้นำแล้วก็เป็นกิจกรรมของคู่สมรส
ทั้งนี้จะมีผู้นำและคู่สมรสผู้แทนจากเขตเศรษฐกิจสมาชิกเอเปก
จำนวน ยี่สิบ เขต นะครับเป็น ยี่สิบ เขตเศรษฐกิจมาที่ไหนบ้างล่ะครับ
ออสเตรเลีย บรูไนดารุสลาม แคนาดา ชิลี สาธารณรัฐประชาชนจีน
เขตบริหารพิเศษฮ่องกงอินโดนีเซีย
เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น มาเลเซีย เม็กซิโก นิวซีแลนด์ ปาปัวนิวกินี
เปรู ฟิลิปปินส์ รัสเซีย สิงคโปร์ จีนไทเป สหรัฐอเมริกา
และเวียดนามเข้าร่วมนะครับในฐานะแขกของเจ้าภาพด้วย
จึงขอเชิญชวนคนไทยนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี
ต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ค่ะ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน เอาขอ สิบหก ถึง สิบแปด นะคะ พฤศจิกายนค่ะ ก็จะเป็นวันหยุดอัปเดตให้ ฮะ ครับ สิบหกถึงสิบแปดฮะ